เมื่อกี้ว่าตกออกตกใจแล้วทีนี้

ไปเจอบองหลาตัวใหญ่ค่ะ
แอบเข้าไปซุกไออุ่นอยู่ใต้เครื่องกระบะ
ดูค่ะเห็นชัดไหมคะ

ถ้าคุณไม่บอกว่าเป็นบ่องหลาหรือว่าจงอาง

ชัดเลยเห็นอะไรชัดกว่ากัน
ระหว่างบองหลากับทะเบียนคุณว่า

ณตอนนี้ตาลงต่ำนิดหนึ่ง

โห ชัดเจนกันไปทั้งสองจุด

เจ้าของคลิปก็เลยขับรถไปจอดที่
หาดเต๊ะปันปากบารา

บองหลาเนี่ยตัวใหญ่เนี่ยเลื้อยเข้าไป

เขาไม่ได้เปิดฝากระโปรงไว้นะตอนที่งูมันขึ้นอะเขา

ก่อนอะไม่รู้เลยนะ ว่างูไปอยู่ใน

มีอะไรอยู่จะบ้าเหรอมาถึงก็สตาร์ทเครื่องออกไปแล้ว
ใช่ถูกค่ะเปิดฝากระโปรงมาเท่านั้นแหละโอ้โห
ใหญ่มาก

คือคอมเมนต์ต่างเขาก็คิดเห็นไปในทิศทางเดียวกันนะ
ว่ามันแบบมองเผินมันเหมือนเป็นส่วนหนึ่งของห้องเครื่องรถอะ
แต่คอมเมนต์ที่มากที่สุดเท่าที่ดิฉันเห็นมาในคลิปนี้นะในโพสต์นี้นะ
ก็คือทะเบียนรถนี่แหละค่ะ
เยอะมากเป็นคอมเมนต์ที่คิดเห็นไปในทิศทางเดียวกัน
ว่า บว บวแปลว่าอะไร
แปลว่าอะไรแปลว่า
แปลว่า ถ้าคิดไม่ออกอาจจะบอกให้

งงไม่มีภาษาใต้บอกไม่มีคำนี้

เออเอา เออ นะเอาใครเห็นอะไรก็ว่ากันไป ได้แรงออก เออ